คุณผู้ชมยังไม่แน่ใจนะว่าสองคนนี้จิตใจทำด้วยอะไร
อะเออแต่เอามือขึ้นมาก่อนอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ
คุณบินกับคุณไทยพี่น้องฝาแฝดเทวดาเดินดินค่ะ
บอกว่าไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องรอใดทั้งสิ้น
มันช้าไปไม่ต้องรออนุมัตินี่เลยค่ะ
เอาเงินสดลงพื้นที่ไปแจกกับคนยากจน
แจกกับคนที่หาเช้ากินข้าม
โอ้โหคุณคะเงินห้าร้อยบาทที่คุณบินกับคุณไทยแจกไปเนี่ย
มันมหาศาลสำหรับคนจนและคนที่ตกงานช่วงนี้นะ
คือห้าร้อยเนี่ยคนจนกับคนรวยมีค่าไม่เท่ากันคุณเชื่อไหม
ห้าร้อยเนี่ยโอ๊ยเศษเงินค่ะสำหรับคนรวย
แต่ห้าร้อยคนจนเนี่ยคุณคะโอ้ยังกับห้าล้านอะ
เก็บไว้ซื้ออาหารทานได้หลายวันและบางครอบครัวทานได้ทั้งครอบครัวห้าร้อยเนี่ย
แล้วเนี่ยค่ะลงพื้นที่ไปชุมชนน้องใหม่คลองเตยแล้วก็ชุมชนหลังวัดคลองเตยนะคะ
วิธีการของเขาคือก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูจะแจกให้ดูห้าร้อยเห็นเห็น

ส่วนบ้านไหนที่มีผู้ป่วยนะก็จะมอบให้ไปเลยค่ะ
มีหนำซ้ำยังแจกหน้ากากอนามัยด้วย
โอ้แถมแถม เออแถมให้ด้วยคุณบินกล่าวผ่านไลฟ์สด
บอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ต้องการอะไรเลยนะ
ชื่อเสียงเงินทองลาบยศสันเสริญ
ไม่ต้องไม่ต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการทำเพื่อเอาหน้าหรือตัดหน้ารัฐบาล
บางคนไงก่อนหน้านี้จำได้ไหมน้ำท่วมอุบลรับบริจาคเข้าบัญชีแล้วเดินไปแจกเงิน
ปรากฏว่ามีคนบอกว่าไปตัดหน้ารัฐบาลอย่าคิดในแง่ร้ายอย่างนั้นเลยค่ะ
นี่เขาทำด้วยความจริงใจนะคะและที่สำคัญเนี่ยเขาไม่รับบริจาคโดยการโอนเงินเข้าบัญชีแล้วนะ
เขาบอกว่าตัดปัญหานั้นไปเลยใครอยากแจกลงพื้นที่แจกเองเลยจ้า
เอารับไปกับมือเลย เออลงพื้นที่แจกเองเลยอย่างคุณสุภัสราเนี่ย
มีเงินสิบล้านใช่ไหมคุณลงพื้นที่คุณไปแจกเองเลยคุณไม่ต้องโอน
อย่างแรกสาธุก่อนสาธุแต่ว่าไม่เป็นความจริงนะ เอออะเนี่ยคุณผู้ชม
คือคุณบินบอกว่าที่ทำไปเนี่ยเพราะเห็นว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อนจริง
ก็เลยหลายคนถามเอาเงินมาจากไหนคุณบินคุณไทย
เขาบอกว่าเงินจำนวนนี้เป็นเงินค่าแรงหลังจากที่ทั้งสองคนเนี่ย
ไปรับเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าต่างหลังจากที่ไปช่วยชาวอุบลน้ำท่วม
จำได้ไหมโอ้ยสินค้าต่างติดต่อมาเยอะ งานเข้า
ให้มาเป็นพรีเซนเตอร์ใช่งานเข้าแล้วก็ได้เงินมา
เอาเงินจำนวนนี้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะคนที่ไม่มีอันจะกินไม่มีข้าว
ไม่มีเงินซื้อหน้ากากอนามัยแล้วบางคนเอ่อ
เจ้าหน้าที่บอกว่า Social Distancing คุณดูเห็นไหม เขาอยู่กันห้องสี่เหลี่ยมแบบนั้นน่ะ
แทนทรงแทนซิ่งน่าจะยากเนอะ
คุณบินก็เลยบอกว่าต้องช่วยกันตอนนี้ต้องช่วยกันจริงค่ะ
ลงพื้นที่ไปสองวันแล้วนะคะเงินหมดไปกว่าห้าแสนบาทแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับ
ที่ผมได้มาในการเป็นพรีเซนเตอร์นี้ผมก็จะมอบให้กับพ่อแม่พี่น้อง
ที่เดือดร้อนอยู่ทุกวันนี้นะครับ ไม่สร้างภาพไม่หวังผลประโยชน์สิ่งใดนะครับ
ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับ ชุมชนไหนนะครับ หรือว่าจังหวัดไหนที่มีสตางค์
จังหวัดไหนที่มีคนรวยจังหวัดไหนนะครับ ก็ทำอย่างผมได้เลยนะครับ
เอามาช่วยเหลือคนจนกันนะครับเขาจะได้ลืมตาอ้าปากได้
มันได้ใจมากนี่ไงถึงถามตั้งแต่ต้นข่าวว่า
จิตใจคุณสองคนทำด้วยอะไรอะเอาเงินของตัวเองมาแจกอย่างนี้
ไม่รู้ทำด้วยอะไรแต่ใจพระมากเลยอะ ใจพระมากเลย
ถึงบอกว่าเป็นเทวดาเดินดินดูสิลูกเล็กเด็กแดงช่วยกันหมดเลยนะคะ
เนี่ยแจกหมดเลยค่ะทีนี้คุณบินบอกว่าเกณฑ์ในการเลือกเนี่ย
เลือกให้คนที่เดือดร้อนมากที่สุด เออนั่นสิเลือกยังไง
คนรวยไม่ให้ให้คนจนคนที่เดือดร้อน
คนที่อยู่ย่านชุมชนแออัดแบบนี้ค่ะลงพื้นที่ก่อนเลยนะคะ
เลือกคนจนแต่ไม่เลือกเชื้อชาตินะ
ใครเป็นคนให้เหมือนกันหมดค่ะไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวพม่าลาวเขมร
เพราะคุณบินบอกว่าถือว่าทุกคนเดือดร้อนไม่มีเงินซื้อข้าวเหมือนกัน
ไม่มีเงินยาไส้เหมือนกันจะทำแบบนี้ไปเรื่อย
กว่าจะหมดเดือนเมษายนก็คือเดือนนี้และอาจจะต้องใช้เงินอีกสักประมาณ
ห้าถึงสิบ ล้านบาทเพราะคราวนี้คุณบินบอกว่ามันหนักจริง
โดนกระทบทุกพื้นที่ไม่ใช่เฉพาะอีสานเหมือนน้ำท่วมนะคะ
คราวนี้โดนกันทั่วประเทศค่ะส่วนคนที่อยากทำบุญ
เรียกร้องเลยคุณบินเปิดรับเงินบริจาคเลยเดี๋ยวจะโอนไปช่วย
คุณบินบอกว่าโนไม่เอาแล้วไม่ทำแล้วไม่มีการเปิดบัญชีอย่างแน่นอน
เพราะก่อนหน้านี้มีข้อคอรหาเยอะบางคนไงมือไม่พาย
เอาเท้าราวน้ำมือไม่พายเอาเท้าราน้ำเนี่ยไปกล่าวหาว่าเขาเนี่ย
ทุจริตบ้างเอาเงินไปใช้อะไรบ้างไม่โปร่งใสบ้าง
คุณบินบอกเลยบอกว่าไม่เอาแล้วตัดประเด็นเหล่านั้นไปหมดเลย
เอาเงินของตัวเองนี่แหละไม่รับบริจาคใดทั้งสิ้น
ใครอยากแจกก็ลงพื้นที่เองเลยแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้

เคยเปิดบัญชีแล้วมันมีปัญหา
มาว่าเขากินข้าวหัวคิวอะไรต่าง ไม่ละ นั่นไง
นี่ไงประเด็นคุณเนี่ยลงพื้นที่เลยสิบล้านในบัญชีอะ